ที่ชนบุรีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน

เขาบอกเขาปวดท้องก็ไปหาหมอที่คลินิกแห่งหนึ่ง

แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าซื้อไปทำอะไร
ก็ถือมีดไปก็ไปนั่งรอคุณหมออยู่ในคลินิก

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เอามีดที่เพิ่งซื้อมา
แทงใส่ผู้ช่วยหมอจนเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะ

เดี๋ยวเขาจะสารภาพว่ายังไงเดี๋ยวรอฟัง
แต่ไปดูจังหวะที่จับตัวคนร้ายกันก่อนค่ะ

พูดความจริงเลย ฮะ เราหลอนแล้วเราเราใช้อะไรใช้ พูดความจริง ผมหลอน หลอน
อาวุธอะไร ใช้มีดครับ ใช้มีดแทงใคร แทงใคร น่าจะเป็นหมอมั้ง โอเค น่าจะ
เป็นหมออยู่ในคลินิกใช่ไหม ครับเคยเห็นแก
นี่ค่ะจังหวะที่จับคนร้ายได้
เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าก่อเหตุทำไม

โอ้โห ตำรวจภูทรหนองขามค่ะ
จับกลุ่มนายธวัชชัยไม่ลักดี

อายุสามสิบเจ็ดนะคะ

ชายอายุสามสิบเอ็ดปี

จนนายปรเมฆเนี่ยบาดเจ็บสาหัสค่ะ

จับตัวคนร้ายได้เมื่อคืนนะคะ

ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ห่างจากคลินิกที่เกิดเหตุประมาณกิโลนึงอะค่ะ

นั่งคุยปรับทุกข์อะไรกับเพื่อน

ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

นายธวัชชัยหรือในตะผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ

ก็เลยไปสอบถามอาการเบื้องต้น

โอ้โหแทงไปแบบนี้
ที่กู้ชีพก็นำตัวคนเจ็บนะคะ
แล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชนของนายธวัชชัยทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
นายธวัชชัยรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เขาบอกว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยนะเขาปวดท้องลักษณะคล้ายกับท้องเสีย
ก็เลยไปหาหมอที่คลินิกแห่งนี้
ระหว่างทางแวะซื้อมีดเป็นมีดทำครัว
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ซื้อมีดอย่างเดียวเขาก็ซื้อของใช้อื่นด้วย
ไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อมีดแล้วเอามีดมาแทงใครเขาก็อ้างประมาณนี้อะนะ
จังหวะที่รอพบหมอนะคะนายธวัชชัยบอกว่าปวดท้องรุนแรงมาก
นายปรเมฆที่เป็นผู้ช่วยหมอเนี่ยเขาก็มาถามอาการแล้วก็วัดความดัน
นายธวัชชัยบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมาโดนใจ
เอามีดแทงเขาเลยแทงหลายครั้งด้วย แล้ววิ่งหนีออกมา
เขาตอบแบบนี้ค่ะถามไปถามมาคนก่อเหตุ
ก็อ้างว่าสงสัยผมคงเครียดสะสมภรรยาเพิ่งทิ้งผมไป
วันนี้ตำรวจนำตัวนายธวัชชัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยตำรวจก็ไปย้อนดูนอกจากคดีแทงนายปรเมฆแล้วเนี่ยนะคะ
นายธวัชชัยไปก่อเหตุงัดห้องเช่าเพื่อนบ้านด้วยนะ
เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ขโมยทองคำของเพื่อนบ้านไปด้วยค่ะ
คดีเลยค่ะตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งสองคดีเลยนะคะ
จุดแรกที่นำตัวไปทำแผนก็คือที่ห้องเช่าที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา
เป็นห้องของนางสาวกรยาพัฒน์สร้อยแม้นอายุสามสิบหกปี
นายธวัชชัยบอกว่าปีนไปที่หลังคาห้องน้ำแล้วก็งัดหลังคา
โรยตัวลงมาลื้อของในห้องขโมยทองไปนะคะทองคำน้ำหนักหกบาท
คือผู้เสียหายเขาเก็บสะสมเอาไว้นี่ค่ะจุดแรก
จุดที่สองค่ะ ก็พาไปที่คลินิกนะคะ ที่ก่อเหตุแทงนายปรเมศนะคะ
จุดนี้ค่ะ เจ้าตัวสารภาพว่า คือหนึ่งเลยไอ้เรื่องที่ไปขโมยของเขาเนี่ยนะ
พนันออนไลน์แล้วก็รู้ว่าเพื่อนบ้านมีทองคำเก็บเอาไว้ในห้อง
ก็เลยอาศัยช่วงที่เพื่อนบ้านไม่อยู่ไปขโมยทองแล้วเอาไปขาย
พอเรื่องเงียบก็เนี่ยมาก่อเหตุที่คลินิก
ตอนที่ไปคลินิกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาปวดท้อง
แล้วก็ตัวคนเจ็บที่เป็นผู้ช่วยหมอมาถามเขาว่าเป็นอะไรเป็นอะไร
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ได้คิดอะไร
ไม่รู้อะไรโดนใจคว้ามีดแทงเขาเลย
เขาก็เลยถามว่าอ้าวอยู่ดีไปแทงผู้ช่วยหมอ
ทั้งที่เขามาช่วยคุณที่คุณกำลังปวดท้องเนี่ยนะ
เขามาถามว่าคุณเป็นอะไรมาวัดความดันคุณเนี่ยนะ
คุณโมโหเขาไปโกรธอะไรเขามาก่อนหรือเปล่า
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าเปล่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อน

แต่ไม่รู้อะไรโดนใจก็เลยก่อเหตุแทง
สงสัยเป็นเพราะความเครียดส่วนตัวเครียดสะสม
ที่โดนภรรยาทิ้งไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
แล้วก็ตัวเองต้องดูแลลูกสองคน

แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มีดตอนแรกอะผมผมจะเอาแทงตัวเองนะครับ ไม่ใช่แทงเขาครับ คือผมมีปัญหากับหลาย

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ตรวจสอบคลินิกเกิดเหตุนะคะ

เราก็พยายามติดต่อไปที่เจ้าของคลินิก
ก็รู้ความคืบหน้าว่าตอนนี้อาการของนายปรเมฆผู้ช่วยแพทย์ที่ถูกแทงอะค่ะ
ปลอดภัยแล้วนะคะแต่ยังต้องรอผ่าตัดอยู่
คุณหมอไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมอันนี้เป็นภาพตอนที่เกิดเหตุที่เขาเนี่ย
โดนทั้งแขนโดนทั้งท้องโดนทั้งหน้าอกโดนทั้งขาโดนทั้งฝ่ามือนะคะ
โดยนายประเมฆให้กันกับตำรวจบอกว่าผมไม่รู้จักคนก่อเหตุเลย
ผู้ช่วยแพทย์ผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไม่รู้จักคนก่อเหตุเหมือนกัน
ตอนแรกก็ว่าจะคุยกับผู้ช่วยแพทย์ผู้หญิงรายนี้เหมือนกันแต่ว่าเธอขวัญเสียมาก
แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าไม่รู้จะกลับมาทำงานไหวไหมด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามชาวบ้านระแวกใกล้เคียง
ก็บอกว่าช่วงเกิดเหตุมันเป็นช่วงเย็นแล้วฝนตกด้วยก็เลยไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
รู้อีกทีก็คือตอนรถพยาบาลหวอมารับคนเจ็บแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าอุกอาจมากแล้วก็เป็นภัยใกล้ตัวด้วย
คนก่อเหตุกับคนบาดเจ็บไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยแล้วก็มาถูกทำร้ายแบบนี้
เมื่อวานตอนที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ระแวงเหมือนกันนะ
เพราะไม่รู้ว่าเอ๊ะคนก่อเหตุเป็นอะไรคุ้มคลั่งหรืออะไรมาหรือเปล่า น่ากลัวเหมือนกันนะถ้าคนไม่รู้จักกันแล้วมาทำร้ายกันนะน่ากลัวเพราะมันไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุผลอะไรเลยแต่ถ้าคนมีเรื่องกัน เรายังรู้ว่ามันมา
คุณระวีการได้คุยกับชาวบ้านที่เป็นคนแจ้งเบาะแสให้ตำรวจ

ได้ในหกชั่วโมงอะนะคะก็บอกว่าเขาเห็นนายธวัชชัย
ก่อนถูกตำรวจจับนะเห็นเดินเลาะริมทางเท้าถนนใหญ่
เลาะผ่านป่าเข้ามาทะลุซอยเข้าหมู่บ้านด้านหลัง
เดินตัวเปียกโชคตากฝนมาเลยก้มหน้าก้มตาไม่คุยกับใคร
ก็เอกใจเพราะไม่คุ้นหน้าคิดว่าไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่
ก็เห็นเดินดุ่มไปเรื่อยผ่านซอยหมู่บ้าน
ลุเข้าไปในซอยสี่แล้วก็หายไปเลย
เลยรีบแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจค่ะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเดินทางไปที่ห้องเช่าของนายธวัชชัยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลจากเจ้าของห้องเช่าว่านายธวัชชัยมาเช่าอยู่กับภรรยาสองปีแล้วค่ะ
ทำงานเป็นคนขับรถเทรลเลอร์ส่วนภรรยาเป็นผู้ช่วยครู
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดหรืออะไร
ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนรำคาญอะไรให้กับคนเช่าคนอื่น
เพราะเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยจะสูงสิงกับใครนะคะ
สองสัปดาห์ก่อนภรรยาของนายธวัชชัยขนข้าวขนของออกจากห้องไปเลย
เจ้าของห้องเช่าบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีปัญหาอะไรกัน
จากนั้นค่ะนายธวัชชัยเก็บตัวเงียบ
เก็บตัวเงียบเลยนะจนสัปดาห์ก่อนมีคนเช่ามาบอกว่าถูกขโมยทองคำ
ตอนนั้นทุกคนก็สงสัยนายธวัชชัยนั่นแหละก็แจ้งความกันเอาไว้
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าใครก่อเหตุยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้
ธวัชชัยกับภรรยาเคยมาคลุกคลีที่ห้องบ่อยนะคะเจ้าของห้องเช่าบอก
ว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินด้วยเพราะว่าตั้งแต่ภรรยาย้ายออกไป
ยังไม่จ่ายค่าเช่าห้องเลยอะค่ะ
ทีนี้ตกลงแล้วนายธวัชชัยหรือนายตะก็สองคดีนะคะ
สองคดีสองข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและข้อหารักทรัพย์
ก็ต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อค่ะ